คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกกันหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของที่จอดรถนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยรามคำแหง ห้าสิบ
ชายสี่คนถือดาบและท่อนเหล็กเข้าไปถีบ
ประตูเหล็กของตึกแถวคูหาหนึ่ง
ตะโกนค่ะตะโกนท้าทายให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมา
โดยไม่สนเลยว่าคนในบ้านจะมีเด็กมีคนแก่อยู่ข้างใน

มาด้วยเหมือนกันเป็นคลิปเหตุการณ์ที่กลุ่มชายสี่คนอารมณ์เดือดดานทีเดียวจะพังประตูเข้าไปทำร้ายคู่กรณีที่อยู่ในบ้าน
มีผู้หญิงซึ่งเป็นพี่สาวของคู่กรณีเขายืนยกมือไหว้ ยืนร้องขออยู่ก็ตามแต่ก็ยังไม่หยุด ดูอารมณ์สินะคะ หลังสงบสติอารมณ์ได้พี่เขยคนที่อยู่ในบ้านถูกเพื่อนบ้านช่วยกันหามขึ้นรถส่งโรงพยาบาลเลยค่ะเพราะว่าเขาก็บาดเจ็บศีรษะแตกนอนอยู่กับพื้น ใช่ฮะ
ขณะที่ภรรยาคนเจ็บพยายามยกมือไหว้ขอโทษแทนฝ่ายของเขาแล้วก็ตาม

หลังเกิดเหตุทีมข่าวไปพูดคุยกับสองฝ่ายเลย
ทราบว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดจากการจอดรถหน้าบ้านกินพื้นที่กัน

ทีนี้พอกระบะตู้ทึบผ่านมาเขาก็คิดว่าผ่านไม่ได้
แต่ฝ่ายที่จอดรถหน้าบ้านบอกว่าผ่านไปได้แล้วก็มีการใช้คำพูดท้าทายกันขึ้นมา
สุดท้ายทะเลาะกันลงไม้ลงมือกันมารอบหนึ่งแล้วค่ะ
จากนั้นคนก่อเหตุพาพวกกลับมาอีกรอบตามที่เห็นในคลิปเลย
ไปฟังเสียงทั้งสองฝ่ายเล่าเหตุการณ์ค่ะ มันไปไม่ได้ไปไม่ได้ผมบอกว่า มองดูผมบอกไปได้นะพี่นี่เหลืออีกสักศอกหนึ่ง
เขาก็เดินมาเขาจะอยู่ข้างหน้าเขาก็บอกว่าให้ให้คนขับนะผมก็ยืน เอออยู่ตรงเนี้ยผมบอกได้ได้พี่ซ้ายซ้ายซ้ายซ้ายได้อีกซองหนึ่งซ้ายไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยอย่างเงี้ย ผมก็บอกโบกโบกให้ลูกพี่เขาไปเหมือนกันแหละก็บอกว่าชนเลยชนเลยชนเลย เออผมก็บอกว่าก็ชนเลยชนเลยเหมือนกันเอาชนเลยชนเลยไปเลยชนเลยชนเลยผมก็ขึ้นเสียงเหมือนกันอย่างนั้นผมก่อนที่เข้าบ้านอะพี่สาวกับพี่เขยมาจอดรถพอดี พี่สาวบอกมีอะไรกันบอกแม่ก็บอกว่าทะเลาะกัน
ผมก็เดินเข้าบ้านใช่ไหมผมเดินเข้าบ้านไปปุ๊บแม่ก็ปิดประตู
เขาก็อีกสักแป๊บนึงนี่แหละไม่ถึงไม่ถึงสามนาทีหรอก
ได้ยินเสียงประตูตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งทีพอเหตุการณ์เจ็บเจ็บลงพี่ข้างบ้านใช่ไหม
แกจะไปช่วยก็ช่วยไม่ได้ไง แล้วก็แกหามพี่ขึ้นรถ หามไปขึ้นรถตรงนั้น
พี่พี่เคยที่ล้มอยู่ตรงเนี้ย พี่ชายผมบอกไปไม่ได้ ครับ
บอกไปได้มันพูดอย่างนี้ผมก็ลงไปผมก็บอกจอดรถอะไรวะเนี่ย
อืมอ่าชนไปเลยบอกเงี้ยเจ้าของรถอะอืม
ผมก็เลยเดินไปบอกข้างหน้าบอกมาเลยมาเลย
ผมบอกไปได้เหรอชนแม่งมาเลยผมก็บอกตามที่เขาพูดอะ
ชนแม่งมาเลยทีนี้พอขยับไปปุ๊บพอแทรกไปอะ
มันไปสะกิดรถเขาพี่อ๋อผมก็ขึ้นรถแล้วนะครับผมก็ขึ้นรถแล้ว
แล้วเขาก็ตะโกนตามหลังมาผมก็เลยลงไปผมไม่รู้ว่าตะโกนว่าอะไร
ผมลงไปผมถามว่าเมื่อกี้มึงตะโกนว่าอะไรนะอ่า
พูดว่าอะไรนะผมบอกอย่างงี้ ทีนี้เขาก็มาล้อมผม
พี่ชายผมก็ลงมาเขาก็ล้อมผมอะสามสี่สี่ห้าคนอะ
ผมก็บอกว่ามึงจะเอากูป่ะมึงตัวตัวกูได้นะผมบอกอย่างเงี้ย
มันก็บอกมึงก็มาดิมันพูดอย่างเงี้ยจังหวะที่ต่อยกันอะ
ไม่รู้ว่าเขาไปเอามีดมาตอนไหนอะแต่ว่าพี่ชายผมบอก
พี่ชายผมโดนตั้งแต่แรกแล้วเขากำมีดแล้วเขาเอาทุบ
ใช้ใช้สัน เอาล่ะเป็นคำบอกเล่าฟังจากปากทั้งสองฝ่ายกันไปแล้ว
นะคะทีนี้เหตุการณ์เนี้ยฝ่ายที่ไปถีบประตูบ้านเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ได้ใช้มีดฟันนะคะแต่ว่าใช้ปลอกมีด
ซึ่งเป็นไม้สีดำฟาดใส่ผู้บาดเจ็บไปหนึ่งครั้ง
ซึ่งฝ่ายของตัวเองก็ถูกทำร้ายมาก่อนจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอหัวหมากเช่นกัน
พร้อมขอความเป็นธรรมจากสังคมด้วยค่ะ ครับ